ได้ทำการปิดประตูแล้วครับรถรถ

ราชครับวิ่งมาด้วยความเร็วมาก

ประตูอ้าเปิดเปิดรถก็
ไม่ยอมเบรกครับไหลมาชนคน

ทีครับ เมาครับ ช่วยเขา

นะฮะจริงมันมีมันมี

นะครับ คือ
ประตูเนี่ยมันมันปิดตอนประ
มาณสองทุ่ม นะครับแล้วประตูนี้

ไม่เห็นแต่ว่ารถคันหน้าผมเข้า
ไปก่อนนะครับพอเกิดเหตุไปแล้ว
เนี่ยแล้วแอร์แบ็คมัน
มันระเบิด

มันบังตา ไม่หยุด
ก็ขับขี่ไปข้างหน้าจนจน

นี้เราต้องดูสอบพยานประกอบด้วยครับ
ว่าหลังจากที่ เราแจ้งข้อ

ไม่ยอมให้หยุดลงมาช่วยเหลือและ

การเจตนา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

กายนที่ผ่านมานะคะ

งถึงขนาดมีเรื่องของฆ่าโดยไตรตรองนะคะ

นะคะจนถึงตอนนี้ข่าวที่ออกมา
จากการให้สัมภาษณ์ของรักษา

มาทเมาสุราขณะขับคือเมา

รองไว้ก่อนซึ่งข้อหาที่สี่นี้ต้องการ
คำอธิบายมากค่ะคือส่วนของ

ขณะที่ตอนนี้อาการของ

ก็ต้องดูไปอีกสัปดาห์ถึงสอง

นี้ที่เราจะพูดคุยกันมีสองท่าน

ของแต่ละคนในขณะที่วันนี้สองท่าน

นะคะมูลนิธิเมาไม่ขับมาแล้ว

คลิปอย่างนี้แล้วคำอธิบายของคุณ

เป็นกรรมการบริหารสภาธนายความ

ชูปธรรมนะคะทนายเสาว
รียาชัยยังทันทวี

นี้ก็ได้นะคะอีกหนึ่งท่านค่ะเลขา

ค่ะ คือพอมา
สี่ข้อหานี่ดิฉันเริ่มรู้สึกว่า

ต่อผู้ที่ถูกกระทำ

มีข้อหาที่สี่พยายามฆ่าโดย
ตรองเนี่ย
ไหมแค่นี้ก่อน

จะบอกได้ว่าหนึ่ง
นะคะชนเห็นตอนชน

เหยียบต่อไป ตรงเนี้ยต้องถาม
ว่าเป็นประมาทไหมนะคะ

ว่าในส่วนนี้นะคะหมอ

ไปนะคะแต่ตรงเนี้ย
ประมาทหรือเปล่านะคะหมอได้ใช้ความ

แต่หมอบอกว่าหมอเห็นรถค่ะ

หมอชน โดยปกติคนขับรถถ้า

จะชนแล้วต้องหยุดถูกไหม
คะปรากฏว่าสิ่ง
ที่เกิดขึ้นคือลักษณะต่อไป มีเรื่องของการที่ทราบว่า
ชนแล้วหยุดรถได้แล้วไม่หยุดหรือเปล่า

ชนคนด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เปลี่ยนเจตนาหรือเปล่าว่าทราบแล้วว่าชน นะคะแล้วยัง

ชนคนเจตนาฆ่าแน่เพราะ

ไต่ตองหรือเปล่า นะคะ อ่าค่ะ

เตรียมการหมอมีสาเหตุโกรธเครื่อง
กับรอปภคนนี้ก่อนไหมรู้ว่า

ติการของหมอก่อนที่จะมามีวัน
นี้หมอเป็นคนยังไง

ต้องไปสืบกันมาจากตรงนู้น

เห็นแต่ถ้าบอกว่าไม่กล้าตี

ถ้าให้ดิฉันตอบวันนี้เลยก็ตอบ

ดิฉันมองแล้วว่าถ้าพฤติการมีโอกาสไต่ตอง
ไหมถ้าชนนะคะแล้วก็
เหยียบต่อไป ลักษณะของการเหยียบต่อ

อะจากคลิปเนี่ย

กับท่านรองท่านรักษา

ท่านรองสวัสดีค่ะ

คะ คือ ถูกต้องครับ
รถโดยประมาทเมาแล้วขับ

นี้นะคะ ค่ะ ถูกต้องครับ
ท่านรองเอาข้อหา

โดยไตรตรองไว้ก่อนได้ยังไงอะคะ ครับ ในเรื่องขอ

การแล้วก็ดูพยาน

กอบครับค่ะแล้วก็ถึงจะตั้งข้อหา

นี้ก็เพราะว่าผมดูเป็นเป็นขั้น

ดูคลิปแล้วก็จะเห็น
ครับว่าเริ่มแรกเนี่ยเห็นคนอ่า
รอปภเนี่ยล้มลงนอน
อยู่หน้ารถ แล้วก็เห็นโบกมือเหมือนขอความ
ช่วยเหลืออยู่ อันนี้ถ้าเป็นอุบั

มาทได้ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้น

ยี่สิบห้าวินาที นิ่งอยู่ เป็นการ
ขาดตอน ถ้าหลักวิญญูชนคนทั่ว
ไป ก็จะต้องลงมาแล้วช่วย
ปภนั้น ให้ พาไปรักษาตัวพา
ไปหาหมอเพราะว่าเกิดรถชนแล้ว
ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่หน้ารถ
แต่กรณีนี้ผู้ขับ

ไม่ กลับเร่งเครื่อง แล้วก็
เหยียบไปบนคน แล้วเหยียบไปบนคนรถ

คนก็เร่งขึ้นไปอีกจะเห็นว่า

ขยับ ค่ะ เป็นการพยายาม

ตัวคนจากล้อหน้ามาแล้ว

ระยะทางสิบกว่าเมตร
ยี่สิบเมตร และในขณะ
ที่รถข้ามตัวคนเนี่ยรถย่อม
สถานขึ้นมา
เหมือนเราเราแค่ขับ
ข้ามเส้นสายยางเล็ก
สถานแต่นี่คนนอนทั้งคน
ไม่สถานไปรับรู้
มันไม่ได้
กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
มันก็เลยบ่งบอกถึงว่า
มีเจตนาที่จะ
ฆ่าให้ให้ให้ถึงแก่
ชีวิต แต่บังเอิญรอปภโชค
ดียังไม่ถึงแก่ชีวิตก็เลยเป็น
ยายามฆ่าครับถือว่า

ผล การเล็งเห็นผลหมายความว่า
ขับรถขึ้นชนคนแล้ว

ย่อมเห็นแล้วว่า
ถ้ารถทับคนน้ำหนักของ
รถ ก็อาจจะทำให้คนถึงแก่
ความตายได้ อาจจะทับ
ไปตรงสมองตรงส่วนใด

ลวเลือดออก หรือ

ความตายได้ งั้นตรง ค่ะ

และเมื่อไปตรวจ

เนี่ย ค่อนข้างจะชัด
เจนว่า ในเรื่องของ
เจตนากำลังจะดูว่า

ติเหตุหรือเปล่า อืม ยังไงคะ?
เพราะฉะนั้นอาจจะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุ

หาคลุมหมด จะเป็นอุบั

เจตนา เมื่อไปดูแล้วคือ

จะไปดูว่าแสงสว่าง
เป็นยังไง จะไปดูว่า

การอยู่ตรงไหน และพฤ

คดีนี้ไม่ใช่คดี ผิว

ท่านรอง แล้วก็ ดิฉันขอ

ค่ะ ครับก็ดูดูจาก

ที่เกิดเหตุครับ เอ่อพอจะบอก

มีพยานมากกว่าที่ออกมาเป็นเชิญค่ะ

มีพยานมาประกอบด้วยครับดูเฉพาะ

เพียงพอต้องมีพยาน

จากพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นมาให้ปาก

ว่าเป็นอย่างไรครับ

หมอกับรอปภคน

เพราะว่ารอปภยังพูดไม่ได้
ยังไม่สามารถไปคุยกับรอปภได้ครับ

สองคนนี้มีความสัมพันธ์มีข้อบาดหมาง
ขัดแย้งอะไรกันมาก่อนยังไม่มีข้อมูลนี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่มีข้อมูลนี้ครับกำลังหาข้อมูลอยู่ครับ

ความที่ผู้ก่อเหตุเป็นหมอเนี่ยเกี่ยวไหมคะ
ที่ทำให้ท่านมาเหมือนกับเหมือนกับดูการกระทำแล้วอธิบายออกเป็นฉากว่า
เกี่ยวไหมที่เขาเป็นหมอว่าเป็นหมอต้องรู้สิ
ว่าน้ำหนักรถทับคนเท่านี้

เขาเลยโดนมองการกระทำเขามากกว่าคนอาชีพอื่นไหมคะ?

อาชีพใดจะต้องรับโทษหนักกว่าอาชีพใด

กฎหมายเพียงจะบอกว่าใครกระทำอย่างไร
ทีนี้ถ้าดูแล้วเนี่ย
อยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปวีดีโอ

จะเห็นได้ว่าควรจะตั้งข้อหาอย่างไร

ถึงเรื่องการปฏิบัติตามหลักสากลทั่วไป
หรือว่าตามหลักวิญญูชนทั่วไปพึงปฏิบัติกัน

ยิ่งถ้าเป็นผู้ที่มีความรู้มาก
เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ข้อมูลการที่จะใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่ดี
ก็ย่อมจะมีมากกว่าคนทั่วไป ค่ะ
ทีนี้ค่ะมันมีสองประเด็นที่มันเข้ามานะคะในกรณีที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านวิราชัยบอก
คือว่ารอปภโบกมือขอความช่วยเหลือนะคะแล้วมีถึงกระจับเวลา ยี่สิบห้า วินาที
แล้วก็ไม่ลงมาให้ความช่วยเหลือด้วยซ้ำมีการทับแล้วลากไปเนี่ยนะคะ
ข้อแรกคือคุณหมอเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าไม่เห็น
ไม่เห็นเนี่ยอาจจะไม่เห็นทั้งโบกมือแล้วก็ไม่เห็นว่าเป็นคนได้ไหมคะ
แต่เอาล่ะอาจจะรู้สึกถึงการแบบมีทับอะไรสักอย่างที่ถนนเนี่ย
แต่ถ้าจะบอกว่าไม่เห็นเนี่ยมันเป็นข้ออ้างได้ไหมคะ

ก็เดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์ตอนยี่สิบนาฬิกาวันนี้แหละครับ
เพราะว่าผมได้ฟังคำให้การของเขาได้อ่านคำให้การของเขาเนี่ย
ผมถึงต้องไปดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ย
เป็นความจริงหรือไม่เพียงใดแค่ไหนครับ
ค่ะนอกเหนือจากความสว่างโดยรอบแล้วเนี่ยนะคะแอร์แบ็คอะค่ะ
แอร์แบ็คก็ทำให้ไม่เห็นได้ไม่ถูกเหรอคะ?
ดิฉันไม่ได้พยายามช่วยนะคะแต่ลองพยายามหลายอย่างที่เกิดขึ้น
แอร์แบ็คก็อาจจะทำให้ไม่เห็นได้ไหมคะ
ครับรู้สึกคุณจอมฝันเนี่ยเก่งมากเลยครับ
น่าจะเป็นพนักงานสอบสวนได้เลยเนี่ย
สิ่งที่ท่านถามเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมกำลังให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
เอารถมาตรวจ สภาพแล้วก็จะเห็นว่าในข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ชั้นที่สองค่ะ
วันพรุ่งนี้มรืนนี้คงจะทราบผลในเรื่องนี้ครับ
ค่ะแล้วก็เบื้องต้นคือข้อหาเมาแล้วขับเนี่ย
คุณหมอยอนเขายอมรับไหมคะ?

อ่าทีนี้แต่ว่าโดยกฎหมายคือไม่ยอมเป่าเนี่ยเท่ากับเมา
คำถามคือว่า เมา เมากับไม่เมาเนี่ย
มันมีผลต่อการมาถึงข้อหาที่สี่ไหมคะ
ว่าไตรตองหรือไม่ไต่ตองสมมุติอ่า
ไม่เอาตามกฎหมายเอาตามข้อที่จริงสมมุติเมา
สมมุติเมาเนี่ยนะคะเมาเนี่ยจะถึงกับฆ่าโดยไตรตรองไว้ได้ไหมคะ

ไม่มีหลายกรณีที่คนกินเหล้าเมาแล้วฆ่ากัน

เพราะฉะนั้นคำว่าไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย
ไม่ได้มีความหมายว่าเมาหรือไม่เมา
ไม่เมาก็ไตร่ตรองได้ เมาก็ไตร่ตรองได้

เข้าใจค่ะดิฉันไม่มีความรู้เท่าท่านนะคะ

มันไม่ได้นึกถึงการวางแผนเอาไว้
วางแผนสถานที่เวลาลักษณะการกระทำ

มันไม่ต้องยาวนานในการวางแผนขนาดนั้น
ถึงจะมาเข้าไต่ตรองไว้ก่อนเหรอคะ
ผมตีความในลักษณะของคำว่าไตรตรอง
คำว่าไตรตองเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน
ในแต่ละคดีไม่เหมือนกัน
บางคดีอาจจะไตรตองไว้ก่อนวางแผน
ล่วงหน้าหลายเดือน เพราะว่ายังไม่สบโอกาส
แต่บางคนเนี่ยไตรตรองเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีก็ไตรตรองได้
ครับหมายถึงว่ามีการคิดมีการวางแผน
ตรงนี้สำคัญแต่ว่าฆ่าโดยโดยไม่ไตรตรองนี้คือ
แบบปัจจุบันทันด่วน
ก็คือกรณีที่ระหว่างที่ชกต่อยกัน
แล้วก็หยิบไม้ที่อยู่ใกล้เคียงได้มา

อันนี้เรียกว่าฆ่าโดยเจตนา

เดี๋ยวคนนี้เดินผ่านมาเราจะหยิบไม้ที่วางไว้เนี่ย

เข้าใจได้ในการตีความของท่านนะคะ
คำถามสุดท้ายค่ะประเด็นคือว่า
ถ้าตำรวจบอกให้เป่าเพื่อตรวจแอลกอฮอล์
อ้างได้ไหมคะเป็นสิทธิ์ไม่เป่าได้ไหมคะท่าน ถ้าไม่เป่ากฎหมายตีความว่าแสดงว่าเมา ก็คือว่าไม่ไม่
ถ้าปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยให้ถือเหมือนว่า เมาแอลกอฮอล์ครับ อ่าและ
แต่ว่ากรณีนี้กรณีนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ถึงแม้จะไม่เป่ากฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นผู้เมาแอลกอฮอล์

เราจะมีพยานแวดล้อมอื่นมายืนยันว่าเมาหรือไม่เมา
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ข้อสันนิษฐานของข้อกฎหมายนั้นแน่นขึ้นไปอีกครับ

คำถามเป็นความรู้โดยทั่วไปของเป็นคนที่เป็นนักดื่มแล้วขับรถนะคะ
ถ้าตำรวจเรียกหรืออย่างไรก็แล้วแต่บอกให้เป่า
แล้วเจ้าตัวไม่เป่า
กฎหมายบอกว่าไม่เป่าเท่ากับเมา
แต่เกิดได้สติขึ้นมาเนี่ยนะคะเฮ้ยเป่าดีกว่า
แล้วสมมุติสมมุติว่าเป่าแอลกอฮอล์ระดับไม่ถึงหรือไม่ได้ดื่มมาจริง
มันไม่สามารถกลับมาเป็นไม่เมาใช่ไหมคะ?
มันเมาแล้วเมาเลยใช่ไหมคะในการตั้งข้อกล่าวหานะคะ
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ท่านกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าพอฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานปฏิเสธการตรวจมันก็จบแล้วมันก็ถูกกระบวนการเข้าสู่กระบวนการไปแล้วครับ
แล้วการที่จะมาเป่าอีกเนี่ยมันก็อาจจะกระทำได้ก็ได้อาจจะกระทำไม่ได้ก็ได้ครับ
เพราะว่าการปฏิเสธนั้นสำเร็จไปแล้วครับ

ค่ะท่านคะขอบพระคุณมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะรอตาม ข้อมูลรายละเอียดหลังจากที่ท่านไปที่ที่เกิดเหตุนะคะขอบพระคุณท่านรองค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีค่ะ
แต่ถ้าถามคนที่รณรงค์เรื่องเมาไม่ขับ คิดเลยไหมแบบนี้ถึงไหมข้อกล่าวหาที่แรงที่สุดคือฆ่าโดยไตร่ตรองสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาค่ะคุณหมอแท้จริงค่ะ
คุณหมอฟังท่านรองวิราชัยแล้ว
คุณหมอคุณหมอมองยังไงกับการตั้งข้อกล่าวหา

ผมคิดว่าคนที่จะตั้งข้อเก่าหาได้

แต่มาถึงวันนี้ กรณีอย่างนี้
มันเริ่มแรงขึ้นแล้ว
เมื่อก่อนเราเมื่อก่อนเลยเนี่ยอุบัติเหตุเมาแล้วไปขับเป็นเรื่องปกติ
พอเราเริ่มรณรงค์ไม่ปกติ จนมาถึงวันนี้ ไม่เป่าไม่ได้เห็นไหมครับ
มันมีวิวัฒนาการมาวิวัฒนาการนี้เพื่ออะไร
เพื่อที่เราจะเซฟสังคมนี้ไม่ให้เป็นเหยื่อของคนเมาแล้วขับ
ในสังคมยังมีคนเมาแล้วขับอีกเยอะนะครับ ณไวแลนด์เนี้ย ค่ะ
เราต้องทำมาตรฐานตรงนี้ให้ให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอไปเมาเนี่ย ไม่ขับรถ
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่ท่านรองวิราชัยบอกเนี่ยว่า พูดถึงคำว่าเล็งเห็นผล
ทีนี้ฉันลองมาถามว่าในแง่ของการลนลงเรื่องการเป่าไม่เป่า

คือดื่มเหล้าเนี่ยมันมันไปถึง
สมมุติเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันไปถึงไต่ตองเลยเหรอ?

อ้าว ก็คุณไปกินเหล้าอะ
ถ้าคุณกินเหล้าแล้วก็เฮฮาอยู่ตรงนั้นไม่มีใครว่านะ
ตราบใดพอคุณกินเหล้าเดินขึ้นไปไปจับพวงมาลัย

เพราะมันมีโอกาสไปชนคนอื่น
ถ้าคุณรู้ตรงนี้แล้วคุณยังขับรถออกไป

แล้วขับรถขณะมึนเมาเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูง

วันนี้คุณจอมขวัญยิงปืนเข้าไปในฝูงชน

ผมมองว่าคนเมาแล้วไปขับรถก็คือ

เพราะขับรถเข้าไปอยู่บนถนนรถเยอะแยะ

ตายได้เรียนขออนุญาตไม่เปรียบเทียบเรื่องการยิงปืนนะคะ
อาจารย์ค่ะแต่ที่ฉันเอามาเปรียบเทียบเรื่องนี้เลย
คือว่ามันสามารถมีข้อโต้แย้งได้ไหม

ถ้าคุณไม่เป่าเท่ากับเมาแต่ว่ามันโต้แย้งได้ไหมว่า
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าขึ้นไปขับแล้วจะชนใคร

ถ้าแบบพอดื่มเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นไปต้องชนใครสักคนก่อนถึงบ้าน

ไม่มีใครหรอกครับตั้งใจไปชนคนตาย

แต่การที่คุณดื่มเหล้าแล้วไปขับรถ

ความหมายคือว่าอาจจะ เกิดก็ได้ไม่เกิดโอกาสเกิดสูงด้วย
ในต่างประเทศเขาถึงแค่บอกว่าคุณเมาแล้วขับเนี่ย

มีความผิดแล้วเป็นอาชญากรรมด้วยซ้ำไป

ฉันไม่ได้ส่งเสริมให้ดื่มแล้วไปขับนะคะ

แต่ว่าพอมันเข้ารักษณะไปถึงข้อว่าไตรตรองไหม

มันต้องผ่านเจตนาก่อนแล้วมันค่อยไปแตะไต่ตองนะคะอาจารย์

แล้วจริงแล้วเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ย

เปล่าที่เขาบอกว่าไต่ตอนนี้เขาดูจากหลักฐานไง
ท่าน วีรชัยว่าเมื่อกี้เนี่ย
ว่ามีการหยุดรถนานถึง ยี่สิบห้า วินาทีคิดอะไรอยู่ตอนนี้
คือถ้าคนเป็นคนปกติเนี่ยนะ
ชนมันต้องลงไปดูแล้วเราชนอะไร

เมาเมาคืออาจจะแบบตึ้งแล้วแบบนึกอะไรไม่ออก

คือสติสัมปัชญะมันอยู่ไม่ครบอยู่แล้วคนเมาอะ

ซึ่งตรงนี้แหละเขาถึงไม่ให้คนเมามาขับรถ

เห็นไหมมันเล็งเห็นผลได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เห็นไหม

เขาคิดว่าตรงนี้ไต่ตองเพราะมีการหยุดตั้ง ยี่สิบห้า วิ

เพราะพนักงานเริ่มเล็งเห็นผลแล้วว่า

คนจะก็จะใช้ข้อนี้แหละมาอ้าง

ตั้งตรงนี้ก็เอาหลักฐานมาว่ากัน

มันจะเป็นบรรทัศน์ของสังคมต่อไปในอนาคต

คือเท่าที่ฟังท่านวิราชัยเนี่ยนะคะ

ที่พาไปถึงข้อกล่าวหาว่า

ถ้าพูดเรื่องเมาบ้านเรายังไม่มีค่ะ

ตามวิสัยที่บุคคลทั่วไปจะต้องใช้
ว่ามันมืดคุณก็ต้องลดความเร็วลง

แต่พอชนแล้วคนทั่วไปคุณก็ต้องหยุดรถ

คุณไม่รู้เหรอว่าคุณชนประตูชนคน

มันดึ๋มเนี่ยมันก็คือเป็นคนแน่

มันไม่ปกติที่รถมันจะแบบไปไม่ได้
แต่ถ้ารักษณะถ้าไปดูที่กล้องวงจรปิดนะคะ
มันจะมีระเบิดออกมาถูกไหม

นั่นหมายถึงแอร์แบ็คระเบิดออกมาแล้ว
ถ้าจากที่คุณหมอบอกว่าแอร์แบ็คระเบิดแล้วคุณหมอไม่เห็น
แต่คุณหมอก็ต้องทราบว่าณเวลานั้นเหยียบแล้ว

ถ้ารักษณะรถมันหยุดได้เลย
ความเร็วรถมาขนาดไหนแล้วรถมันหยุดไม่ได้

มันพูดต่อไม่ได้นอกจากเหยียบคันเร่ง
ก็ต้องไปฟังต่อว่าในส่วนนี้

ถ้าทราบแล้วเหยียบคนเจตนา
เจตนาแล้วคุณหมอไต่ตองไหมยี่สิบห้าวินาทีเนี่ย
ถามว่าโอกาสที่จะมีการไต่ตองไว้ก่อน
ดิฉันก็เลยมองว่าคุณหมอทราบว่าชนใคร
ชนใครแล้วเคยมีสาเหตุโกรธเครื่องกันมาก่อนไหม
หรือคุณหมอต้องการปกปิดความผิดของตัวเอง
คนนี้ตายจะได้ไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอเหยียบ

คือไม่คือเหมือนกับรถสิบล้อไปเหยียบคนข้างถนน

แต่ตรงนี้มันมีกล้องวงจรปิดหมอต้องทราบแน่นอน
ถูกไหมคะหมอทราบแน่ว่ามีกล้อง
แล้วหมอเหยียบต่อเพื่อจะปิดปากเหรอ?

หรือหมอไต่ตองเพราะว่าไม่ถูกกับคนนี้มาก่อน

พนักงานสอบสวนถึงจะสรุปสำนวนว่า

แต่วันนี้ท่านใช้แค่ยี่สิบห้าวินาทีของท่าน

เพราะฉะนั้นอันนี้หมอก็ต้องไปว่าเอา ยี่สิบห้า วินาที
ฉันก็ไม่ได้สนับสนุนให้เมาแล้วขับ

มันก็ไม่เท่ากับประมาทแล้วเป็นเหตุให้คนอื่น

มีการขึ้นไปนั่งบนพวงมาลัย

จะทำร้ายจะทำให้เสียหายต่อทรัพย์สินของคนอื่น

คือนี่คือการตีความกฎหมายของต่างประเทศ

ทีนี้ทนายโก้ที่ฉันขอเสริมตรงนี้
วินาทีเนี่ย

ถึงยี่สิบห้า หนึ่งถึงยี่สิบห้า วินาที

จะไปต่อหรือไม่ซึ่งอันนี้อันนี้ต้องต้องไปถามพยานด้วยป่ะคะ
ว่าเขาเคยมีเรื่องอะไรบาดหมางกันไหม

หรือหมอเคยโกรธอะไรไหม
โบกมืออย่างนี้ที่ท่านบอกเนี่ย
ถามว่าระหว่างนั้นเนี่ยควันรถขึ้นพุ่งขึ้นมาแล้วเห็น
ถ้าเห็นตามจอนะคะดิฉันเห็นเมื่อสักครู่
เพราะว่าภาพบางทีมันก็เห็นกันไม่ค่อยชัด
แต่ท่านได้ไปนั่งดูหลายรอบ
แล้วก็มีการ สต๊อปก็คงชัดกว่าเราคงชัดกว่าเราแหละ
แต่อันนั้นก็คือไปว่ากันนะคะในส่วนของท่าน
แต่ยี่สิบห้าวินาทีที่ท่านตั้งข้อหามาอย่างนี้

ก็เป็นเรื่องที่หมอจะต้องมาตอบคำถาม
แต่เรื่องไต่ตองถามว่า
ดิฉันก็ตอบไม่ได้ว่า ยี่สิบห้า วินาทีมีโอกาสไต่ตองไหม
ถ้าเคยเจอไหมเคยเจอไหมเคยเจอคดีไหมคะ

นะคะแล้วก็ตอนนี้ชนแล้วล่ะ
เอาซะเลยดีไหมตัดสินใจ
กันมานะเอาเหยียบมันให้ตายไปเลยอย่างนั้นอะ
ซึ่งถ้าสมมุติสอบแล้วมันมีแบบนี้เบื้องหลังเนี่ยนะ

โอกาสที่มันจะเป็น

คือประมาณยี่สิบห้าวินาทีแล้วจะไต่ตองแล้วจะฆ่าเขาตายเนี่ย
จากมีพยานอื่นหรือว่ามีพฤติการอื่นที่มันจะมาประกอบ

อันนี้เราคุยกันแค่ตอนที่มีพยานหลักฐานแค่นี้ก่อน
ปิดท้ายอาจารย์แท้จริงสั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใหม่
อาจารย์คือจากคลิปที่อาจารย์ดู
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมันอย่างท่านวิราชัยบอกนะคะ

แต่ว่าที่อาจารย์ไปร้องวันนี้
อาจารย์มองเห็นอะไรคะอาจารย์ถึงต้องไปร้องเรื่องนี้

มันมีหลายเรื่องผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเลวร้ายมากนะ

กระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นแบบของเรื่องเมาไม่ขับนะครับ
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วคุณหมอวิทูลแสงสิงแก้วปลัดกระทรวง
หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาให้ผมไปดำเนินการ

คนกระทรวงสาธารณสุขน่าจะเป็นต้นแบบให้กับสังคม

ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน

มันไม่ใช่ตัวแทนกระทรวงนะคะอาจารย์
นอกเวลางานนอกเวลางานนอกเวลางาน คุณอยู่

นอกเวลางานไม่นอกเวลางานคุณก็อยู่กระทรวงสาธารณสุขละ
แล้วดันไปเกิดในกระทรวงสาธารณสุขอีก
แค่คนกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเดือนที่แล้วมั้งรวนลาม
เขายังตั้งคณะกรรมการสอบออกมาวินัยร้ายแรง
ไม่ไล่ออกก็ต้องให้ออกเห็นไหม
แล้วถามว่ากรณีอย่างนี้ร้ายแรงไหม
เป็นข้าราชการระดับสูง เมาแล้วยังไปขับ
แล้วไม่เคลียร์ตัวเองปฏิเสธการเป่าอีก
ทั้งที่กระทรวงตัวเองเนี่ยลนลงเรื่องนี้แทบล้มแทบตาย
แล้วพอชนแล้วไม่ลงไปดูอะไรเลยเหรอ
โอ้โหเห็นไหมเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย
ต้องสอบแล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไง
สมควรที่ยังกระทรวงสาธารณสุข
ให้คนคนนี้ทำงานอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขอีกต่อไปไหม
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนในประเทศนี้ได้ไหม

คุณผู้ชมคะเรื่องของการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
พิจารณาเรื่องโทษวินัยเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ
ทางกระทรวงอธิบายบอกว่าก็รอให้คดีหลัก
ซึ่งเป็นคดีอาญาแล้วก็ตำรวจทำอยู่เนี่ยเดินหน้าไปก่อน
เพราะอย่างไรแล้วเนี่ยออกมาเป็นอย่างไร
ถ้าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบวินัยหรือลงโทษวินัยเนี่ย
ยังไงมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วแต่เดี๋ยวกลับมาหนูเข้าใจ
กลับมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะตกลงถ้าออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันจะไปถึงแค่ไหนได้บ้างแล้วก็มีคนพูดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ถ้ากระแสแผ่วเนี่ยจะช่วยกันได้ไหมเป็นข้าราชการระดับสูง
หรือว่าก็เพราะกระแสนี่แหละถึงบิ้วให้มันไปมากกว่าที่กฎหมายเอื้อมถึง

คุณผู้ชมคะที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะถ้าเอาคำให้สัมภาษณ์ของนายแพทยอนที่ว่านี้นะคะ
คือคีย์เวิร์ดคำสำคัญสำคัญคือก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่เคยคิดจะหนีมืดมองไม่เห็น แอร์แบ็คทำงาน
ขับต่อคิดว่าชนประตูเนี่ยทั้งหมดเหล่านี้น้ำหนักในศาล
ถ้าสู้กันด้วยข้อเก่าหาจริงมันออกแบบไหนคะทนายโก้
เอาอย่างนี้นะคะว่าชนประตูไม่ทราบว่าชนคนหรือเปล่า
หมอจะไม่ทราบว่าชนคนเป็นไปไม่ได้ มันต้องเหยียบสิ่งมีชีวิตแน่นอน
เพราะว่าถ้าล้อรถเข้าไปเหยียบคนขนาดนี้หรือชนอะไรเนี่ยที่มัน
อะไรที่ฉันไม่รู้มันดึ๋มเนี่ยมันก็คือมันต้องเป็นวัตถุอะไรที่มันมีชีวิต คือสัมผัส
จะไม่เหมือนกับสมมุติ ถ้าคุณจะขึ้นไปบนประตูสมมติประตูล้มมันไม่เหมือนกันสัมผัสไม่เหมือนกัน ไม่เหมือน ใช่ค่ะมันก็จะกระตุกคนละแบบซึ่งเราต้องทราบแล้วล่ะว่าเราเหยียบ
อะไรก็ช่างที่มันจะต้องเป็น
วัตถุก้อนใหญ่แล้วก็มันนุ่มมันจะเป็นสิ่งมีชีวิต นะคะโดยสัญชาตญาณของคนขับรถเนี่ยต้องหยุดรถทันที นะคะ ก็ ดิฉัน กำลังจะมองว่า ค่ะ อ่า นี่รวมเรื่องแอร์แบ็กระเบิดด้วยป่ะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องถึงเรื่องสัญชาตญาณอะ
เวลาคุณขับรถด้วยความเร็วเนี่ยแล้วรถมันหยุดทันทีได้เลยหรือเปล่า
ระยะการเหยียบเบรกแล้วมันหยุดในระยะทันทีหรือมันต้องเลื่อนต่อไป อันเนี้ยมันต้องไปพิสูจน์กันอีกนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปพิสูจน์ที่รถว่าในการเคลื่อนรถหรือความเร็วรถอะไรพวกนี้
เขาก็จะมีวิธีการที่จะตรวจพิสูจน์ออกมานะคะดิฉันก็มองว่า
การที่ชนแล้วหมอไม่รู้ว่าชนอะไรเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม อืม
ถ้าคนขับรถมันต้องรู้แล้วว่าเหยียบสิ่งมีชีวิต แล้วมันหยุดเลยได้หรือเปล่า
ต้องไปถามต่อว่ารถคันนี้ขับรถอะไรนะคะแล้วสมรรถนะในการเหยียบเบรก
แล้วมันหยุดทันทีได้ไหมนะคะถ้ามันหยุดทันทีไม่ได้
แล้วระยะที่จะหยุดได้เนี่ยระยะที่เท่าไหร่ นะคะ อันนี้ปรากฏว่าลักษณะของ
กล้องวงจรปิดมันเหมือนสะดุดแล้ว สามารถที่จะหยุดได้ อ่า อ่า
แต่หมอไม่ได้หยุดนะคะณเวลาที่หมอไม่ได้หยุดหมอต้องมาตอบแล้วว่า
ทำไมหมอนไม่ได้หยุด ตอบแค่ว่า แอร์แบ็กบังแล้วมองไม่เห็น มันตอบ ฟังไม่ขึ้น
คือเรียนไม่มีความรู้ว่าเขาตีความไงในกฎหมาย
แต่ว่าเวลาเดี๋ยวนะคะคือมันเคยมีคดีไหมเวลาชนแล้วแอร์แก๊กมันระเบิดอะ
โดยปกติสัญชาติยานมนุษแอร์แก๊กระเบิดมันต้องหยุดอยู่กับที่สิ
ถ้ามันแอร์แก๊กระเบิดแล้วมันมองไม่เห็นนะถ้าสมมุติอ้างมองไม่เห็นด้วยแอร์แบ็คนะ

คุณจอมขวัญนิดเดียวผมมีประสบการณ์ตรง
โดนที่คนเมาชนผมเนี่ยแอร์แบ็ครถผมระเบิด
แอร์แบ็กมันระเบิดปุ๊บมันหายเลยนะครับ

เดี๋ยวนะอันนี้สองประเด็นคือว่า
คนเราเนี่ยแอร์แบ็คระเบิดปกติแล้วต้องหยุดรถแล้ว

แต่ที่คุณหมออธิบายมันบวกเข้าไปอีกคือว่า
อย่าอ้างว่าแอร์แบ็คบังแล้วไม่เห็นใช่ไหม
เพราะมันตู้มมาแต่มันตุ้มแล้วมันหล่นออกไปเลย
ปรากฏว่ารถค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่จะตอบได้ว่า
แอร์แบ็คเนี่ยคุณขับรถอะไร

แบ็คระเบิดแล้วหยุดอยู่บวมอยู่เลยก็มี

ใช่ไหมความหมาย ใช่ปรากฏว่าสมั
นะรถมันจะตอบได้ว่าความปลอดภัยสูงขนาดไหน
พอเหยียบเบรกปุ๊บแอร์แบ็คขึ้น
และแอร์แบ็คขึ้นตรงนี้นะคะสามารถ หุบลงไปเลยทันทีหรือเปล่า

มันยี่สิบห้าวินาทีของการไต่ตองอะ

แต่เวลาพิจารณาแล้วคำอธิบายเนี่ย

สัมผัสของล้อรถเวลามันขึ้นไปบนอะไรสักอย่าง
มันต้องบอกได้สิว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตแล้ว
คือมันเกี่ยวไหมว่าความเป็นหมอ
อาจจะทำให้โดนแรงกว่าเดิมก็ได้

อย่างที่คุณพนักงานสอบสวนบอกเนี่ย
ก็คือคนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่หมอก็ทราบแล้วว่า
จะต้องชนวัตถุอะไรสักอย่างที่จะต้องมีชีวิต อ่า
แล้วก็คุณจอมขวัญกำลังจะบอกว่า
ความเป็นหมอจะต้องรับโทษหนักขึ้นหรือเปล่า
หรือจะต้องใช้วิจารณญาณในการขับรถมากขึ้นไหม

ไม่ต้องเอาหมอเอาคนทั่วไปก็ได้นะคะ
ขนาดคนทั่วไปยังรู้เลย แล้วหมอก็ต้องทราบ อ่า

มาตรฐานอยู่ที่ว่าศาลจะตัดสินคดีนี้อย่างไร
เมื่อเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาอย่างนี้
แต่อย่างน้อยมาตรฐานของเจ้าหน้าที่ขนาดนี้

เห็นไหมวันนี้สังคมไทยได้ก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
เพราะต่างประเทศเขาถึงตรงนี้มานานแล้วนะครับ
เมาแล้วขับเนี่ยเขาถือว่าเจตนาเล็งเห็นผลได้

ผมอยากให้ประเทศไทยก้าวขึ้นไปถึงตรงนั้นว่า
การที่เมาแล้วไปขับไม่ใช่เรื่องปกติ
ไม่ใช่การขับรถแค่ประมาทเฉย
เป็นการประมาทขับรถอย่างอันตรายร้ายแรง
เล็งเห็นผลได้ว่า จะไปทำให้ผู้อื่น ค่ะ
บาดเจ็บเสียชีวิตหรือพิการ
สุดท้ายทนายโก้คือขอต้องสั้นนะคะ

ทำให้หนักหรือทำให้เบาคดีนี้

ไม่มีสภาพหนักหรือเบาเท่ากันหมด
แต่เพียงแต่มีโทษเพิ่มขึ้นมาคือเมาแล้วขับ ไม่
แต่คำอธิบายว่าเมาเนี่ยมันทำให้ยิ่งหนัก

ก็เมาไงสติไม่ครบไงมันจะเบา
มันออกลูกไหน ก็เท่ากับคนทั่วไปที่ทำความผิดค่ะ

ความเมาไม่เกี่ยวกับว่าหนักหรือเบา
และความเป็นหมอไม่เกี่ยวกับหนักหรือเบา

ถ้าเอาคดีนี้นะ ค่ะ เอาคดีนี้ ทนายโก้ง

คุณผู้ชมรอนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวท่านวิราชัยจะไปแล้ว

รถและพยานแวดล้อมความมืด
และทุกอย่างจะบอกทั้งหมดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น